คือถึงแม้ว่าโพดุลจะสลายตัวไปเรียบร้อยแล้วก็ตาม
แต่ว่าอิทธิพลของมันช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

วันนี้เป็นพาดหัวเป็นรูปขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ไปช่วยเหลือเด็กที่พิศนุโลกนั่นเอง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปไล่เลี่ยงกันหน่อยนะคะ
ไปเริ่มต้นดูกันที่พิศนุโลกกันก่อน

ก็เลยต้องอบพยพคนกลางคืนแบบโกลหนนะคะ

เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ทำให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมในหมู่บ้านเฟื่องฟ้า
ที่หมู่แปดตำบลวังทองอำเภอวังทอง
ชาวบ้านเขาหลับกันอยู่คุณผู้ชม

ก็เลยต้องโกลหนเร่งเก็บข้าวของหนีน้ำ
หลังมีทั้งผู้ป่วยติดเตียง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือนะคะ

แล้วก็นำเรือท้องแบนเข้าไปช่วย
พยพชาวบ้านไปพักชั่วคราวที่วัดเขาสมอแครง
ระดับน้ำก็เข้าท่วมในพื้นที่สูงประมาณเมตรถึงสองเมตรเหมือนกันนะคะ

มีชาวบ้านเขาขี่มอเตอร์ไซค์ฝากกระแสน้ำ
ปรากฏว่าเสียชีวิตสองรายแล้วนะคะ ครับ
ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาได้มีฝนตกหนักตลอดทั้งคืน
ก็ส่งผลให้น้ำท่วมอยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นอีกครับ
แล้วก็เขตเทศบาลตำบลบ้านเป็ดและหมู่บ้านรอบนอก
โดยเฉพาะถนนมะลิวันซึ่งเป็นถนนสายหลักที่ประชาชนใช้
สัญจรไปมาก็ถูกน้ำท่วมขังระยะทางสักประมาณหนึ่งกิโลได้

ระดับน้ำสูงสักห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรทำให้การสัญจรติดขัด
และมีรถยนต์จอดเสียกันจำนวนมากทีเดียวเหมือนกันนะครับ

เพราะว่าเมื่อเช้านี้ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบ
ปริมาณน้ำได้เพิ่มระดับความสูงขึ้นมาอีก

รถยนต์ก็ไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าสู่อาคารเรียนได้
เจ้าหน้าที่ต้องระดมเรือท้องแบนเข้าไปอพยพทั้งนักเรียน
คุณครูจากในโรงเรียนให้ออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อน
บางคนก็พอจะเดินออกมาได้ต้องมีเจ้าหน้าที่ค่ะ
คอยช่วยจับมือเพราะว่าเป็นผู้พิการทางสายตา
ต้องคอยช่วยพานำทางเนี่ยนะคะเพราะมองไม่เห็น
น้ำเนี่ยมันเอ่อท่วมถึงพื้นอาคารเรียนชั้นหนึ่ง
นักเรียนบางคนไปเรียนตามปกตินะคะ
เพราะว่าผอยังไม่ได้สั่งปิด
แต่ก็มันพอเห็นน้ำท่วมแบบนี้ค่ะ
ก็มีการเรียนการสอนไม่ได้เพราะว่าต้องขนข้าวของหนีน้ำ
ส่วนที่หมู่บ้านข้างเคียงเนี่ยนะคะ
ก็โดนน้ำท่วมสูงถึงตัวบ้านเหมือนกันนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นอย่างผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกุล
บอกว่าโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดตั้งอยู่ตรงกับทางน้ำผ่านพอดี
ดังนั้นเวลาที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยน้ำส่วนใหญ่ก็จะมีการระบาย

โดยเฉพาะปริมาณน้ำที่มาจากสนามบินขอนแก่น

ก่อนที่จะไหลลงสู่บึงหนองโคตรก็จะต้องผ่านโรงเรียนตรงนี้
ถ้าเกิดว่าฝนทิ้งช่วงแล้วก็ไม่ได้ตกลงมาซ้ำอีก
ประมาณนักสามวันเนี่ยผู้ว่าบอกว่าระดับน้ำนี่น่าจะลดลงนะคะ
นี่ดูเจ้าหน้าที่ต้องเดินลุยกันเกือบถึงเอวเหมือนกันนะคะ
ใช่เยอะเลยนะค่ะนะฮะไปต่อที่กรสินกันหน่อยนะครับ
ฝนตกลงมาซ้ำอีกเกือบทั้งคืนแหละนะฮะในช่วงของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็ทำให้มีน้ำไหลเข้าท่วมขังบริเวณถนนสายในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์สูงสักประมาณ สามสิบ เซนติเมตรครับ
ส่วนน้ำที่ท่วมบ้านบริเวณของประชาชนในพื้นที่สิบชุมชน
ตอนนี้มีผลกระทบแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน
เมื่อวานนี้น้ำเริ่มลดลงไปบ้างแต่ว่าพอฝนตกมาซ้ำอีกแน่นอน
ก็เอ่อขึ้นมาอีกครับนะฮะไปท่วมบ้านบริเวณของประชาชนอีกครั้ง
เนื่องจากว่าปริมาณอ่างเก็บน้ำห้วยศรีทนสูง
แล้วมันล้นทะลักเข้าไปที่แก่งดอนกลางแล้วก็บำบ่าว
เอ่อเข้าไปท่วมบ้านของประชาชนอีกระลอกหนึ่งแล้วก็ยังเพิ่มปริมาณขึ้นอีกเรื่อยๆด้วยนะครับ
ทีนี้มาต่อกันหน่อยค่ะที่พิจิตรค่ะคุณผู้ชม
ปริมาณน้ำเนี่ยมันขยายพื้นที่จากสามอำเภอที่ท่วมเนี่ยตอนนี้เป็นห้าอำเภอแล้วนะคะ
ก็มีอำเภอทับคล้อ สากเหล็ก วังทรายพูน บางมูลนาค แล้วก็อำเภอสามงาม
ล่าสุดก็มีโรงเรียนในพื้นที่อำเภอสากเหล็กเนี่ยนะคะสั่งปิดโรงเรียนสามแห่ง
ทีนี้นายวรพันธ์สุวรรณุสุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพิจิตรเนี่ยค่ะ
ส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนผู้ที่ประสบภัย
ทั้งหมู่หกหมู่เจ็ดที่ตำบลวังทรายภูนอำเภอวังทรายภูน
แล้วก็มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่เตรียมกำลังเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
เพื่อไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ดูที่จังหวัดน่านกันหน่อยค่ะเจ้าหน้าที่แขวงการทางน่านที่สอง
ก็เข้าไปตรวจสอบทางเบี่ยงสะพานขาด ซึ่งอยู่ในช่วงโครงการก่อสร้างทางหลวงปัวปางหก
ที่บ้านเวียงสองอำเภอทุ่งช้างนะคะเพราะว่าฝนตกหนักก็เกิดน้ำป่าเนี่ย
ไหลกัดซ้อทางเบี่ยงชั่วคราวขาดแบบนี้ดูสิคะสัญจรผ่านไปผ่านมาไม่ได้เลยค่ะ
สะพานนี้เนี่ยเป็นสะพานที่ข้ามระหว่างอำเภอทุ่งช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็ข้ามไปยังฝั่งสปปลาวส่งผลให้การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศตอนนี้
พอทางถูกตัดขาดการส่งสินค้าระหว่างประเทศก็หยุดชะงักชั่วคราวนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำเครื่องจักรเข้าซ่อมแซมทางเบี่ยง
ให้รถใช้ทางได้ต่อไปค่ะทีนี้คุณผู้ชมเราก็ย้ำเตือนกัน
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนซึ่งกำลังเคลื่อนตัว
คาดว่าจะเคลื่อนสู่เกาะไหลำที่จีนวันนี้
แล้วถ้าเกิดว่าเคลื่อนสู่เกาะไหลำของจีนแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะส่งผลให้ทางภาคอีสานมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นอีก

ส่วนกรุงเทพมหานครก็ยังมีฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ